และในวันนี้ค่ะประชาชนจำนวนมากนะคะ
ต่างทยอยเดินทางไปรับเหรียญที่ระลึกพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้ารอบที่สอง
หลายคนเดินทางล่วงหน้ากันมาก่อนตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เพื่อที่จะเข้ารับเหรียญให้ทันภายในวันนี้
ไปติดตามจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วค่ะ
วรวุฒิบุญธรรมวัย หกสิบเอ็ด ปีชาวลบบุรี
เป็นหนึ่งในหลายร้อยคนที่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ด้วยรถไฟขบวนพิศนุโลกหัวลำโพง
โดยแวะนอนที่วัดบางพลัดหนึ่งคืน
ก่อนที่จะนั่งรถเมย์มาที่นี่ตั้งแต่ตีห้า
เพื่อเข้ามารอรับเหรียญที่ระลึก
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่กรมธนารักษ์เปิดให้รับเหรียญ
ที่จองนี่ก็จองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญ
แล้วก็คิวโปนิเกิลอีกสองเหรียญ
สะสมมาตั้งแต่ เหรียญพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้
ตั้งแต่ หกสิบ พรรษา จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ส่วนนายธนากรจินดาศรีนักออกแบบวัย สี่สิบสาม ปี

แต่ก็เดินทางมาตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาของวันนี้
โดยนั่งและนอนรอที่เก้าอี้หน้ากรมธนารักษ์ร่วม สิบเจ็ด ชั่วโมง
เพราะอยากจะเป็นคนแรกในการรับของสำคัญ
ที่เป็นเสมือนตัวแทนของในหลวงรัชกาลที่เก้าในโอกาสสุดท้าย
เหรียญทั้งหมดที่ผมจองเป็นเซตเหรียญแรกที่ออกมาจากกรมธนาลักษณ์

ทองคำหนึ่งเหรียญเหรียญเงินหนึ่งเหรียญ
แล้วก็เหรียญนิเกิ้ลสามเหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง
พ่นทรายหนึ่งเหรียญที่ทุกคนรอคอยตลอดตั้งแต่เดือนสิงหาคม

สิงหากัญญาก็ถือว่าเป็นถือว่าก็สมกับที่รอคอยจริง
ตั้งใจมาวันนี้จริงครับผม
เช่นเดียวกับที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่
มีประชาชนทยอยเดินทางไปรับเหรียญที่ลึกกันอย่างต่อเนื่อง
กรณีรับด้วยตัวเองนำใบเสร็จรับเงินตัวจริง
พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงไปแสดงด้วย

สั่งจองต้องลงลายมือชื่อมอบอำนาจด้านหลังใบเสร็จรับเงิน
บัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ
และผู้รับมอบอำนาจตัวจริงไปแสดงด้วย
สำหรับเหรียญที่ระลึกรอบนี้เป็นการสั่งจองรอบที่
เนื่องจากมีความต้องการจำนวนมาก
เหรียญทองผลิตเพิ่ม ห้าหมื่น เหรียญ จากเดิม เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
เหรียญเงินผลิตเพิ่ม สี่แสน เหรียญ จากเดิม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
เหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายผลิตเพิ่ม สี่หมื่น เหรียญจากเดิม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ส่วนเหรียญที่ระลึกคิวโปนิเกิลผลิตรวม สามสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
มียอดจองเกือบเต็มจำนวนค่ะ
แต่ส่วนที่เหลือกรมธนารักษ์จะไม่เปิดให้จองเพิ่ม
กรมธนารักษ์เปิดให้รับเหรียญผ่านหน่วยงานของกรมธนารักษ์ทั่วประเทศ
และธนาคาร สิบเก้า แห่งนับหมื่นสาขาทั่วประเทศ
ระยะเวลารับเหรียญได้จนถึง หก เดือนค่ะ
แต่หากเกินวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
ต้องติดต่อขอรับที่กรมธนารักษ์
หรือสำนักงานธนารักษ์ในพื้นที่ที่จองเหรียญไว้เท่านั้น

มาสุรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน